เรื่องของการก่อสร้างอนุสาวรีมาเรียมกันหน่อย

คนที่เขาทำเขาดันไปใช้โฟมขึ้นรูป

ไปดูเขาชี้แจงว่าเขาจะว่าอย่างไร

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่กระบี่

ไปพูดคุยกันกับผู้ริเริ่มโครงการสร้างอนุสาวรีมาเรียม
แล้วคนที่รับหน้าที่ปั้นพยูนน้อยตัวนี้
หลังมีคนวิจารณ์กันเยอะถึงรูปปั้นพยูนมาเรียม
ซึ่งชาวเน็ตนำภาพไปโพสต์ในสื่อโซเชียล
ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงใช้โฟมขึ้นรูปปั้นล่ะ
มันขัดแย้งกับวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะสร้างขึ้นมา
เตือนสติให้คนเลิกใช้พลาสติกกับโฟมไม่ใช่หรือ
แต่คุณกลับใช้โฟมไปขึ้นรูปปั้นของมาเรียมนะฮะ
นายพานุวิพักดีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นช่างปั้น
บอกว่าการใช้โฟมในงานปั้นเนี่ยเป็นเรื่องกระบวนการปกติ
ซึ่งช่างปั้นต้องใช้โฟมขึ้นรูปก่อนก่อน
ทำเป็นแม่แบบจากนั้นจึงห่อหุ้มด้วยกระดาษ
แล้วก็หล่อด้วยเรซินเพื่อทำเป็นแบบขึ้นมา
ก่อนจะผ่าแล้วก็เอาโฟมออกมานะส่วนโฟมที่นำไปใช้เป็นแบบนั้น
จะไปรีไซเคิลเพื่อทำเป็นอิดมวลเบาโดยที่ไม่ได้เอาไปทิ้งให้เกิดเป็นขยะนะครับ
ก็เลยอยากจะวอนให้สังคมนั้นเข้าใจกระบวนการในการทำงานด้วย
รับว่าตอนนี้กระแสด้านลบมันเยอะเขาก็เสียใจ
แต่ก็จะทำงานให้เสร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้นะครับ
ขึ้นแบบด้วยโฟมครับผมมันจำเป็นต้องใช้ครับผม แล้วก็ ห่อหุ้มด้วยกระดาษแล้วก็เพื่อเป็นโมเดล หลังก็ลงด้วยรีเซนแล้วก็ผ่าเอาโฟมออกครับผม โฟมก็เอาไป รีไซเคิลเป็นเป็นอิฐมวลเบาครับผม เพราะรับ รับบริจาค โฟมด้วย ครับผม แล้วทีนี้โฟมตัว ที่เราใช้ขึ้นแบบ อืมเรา ก็ไม่ได้ เราก็ไม่ได้เอาไป ทิ้งครับเป็นไงบ้างครับพี่พอพอมันเป็นกระแสออกมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดีรู้สึกไม่ดีครับผม
ก็ให้กำลังใจคนทำงานต่อไปนะฮะทางด้านของนายธนพัฒน์พัฒนศรีเรือง
เรียมก็บอกว่าไม่อยากให้มีกระแสด้านลบเลย
เพราะว่าคนทำงานทุกคนเขาตั้งใจจริง

ที่บริเวณหาดอ่าวนางกระบี่ภายใต้โครงการรักมาเรียม

ซึ่งจะเริ่มลนลงในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะครับ